ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะเกิดอุบัติเหตุที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ
รถบรรทุกม้าแข่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะจะไปส่งม้าที่อุดร
ถึงกลางทางที่วังสะพุงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ
มีผู้เสียชีวิตสามศพม้าแข่งตายไปสองตัวเนี่ยนะคะ
ตำรวจพร้อมกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบรถที่บรรทุกม้ามาเป็นรถหกล้อ
เบรกแตกพลิกคว่ำกลางถนนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
จุดนี้ที่เกิดอุบัติเหตุชาวบ้านเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพ
ก็คือบนถนนสายสารตมวังสะพุงค่ะ เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสี่รายในช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะ
นอนร้องครวนคลังขอความช่วยเหลืออยู่บนถนน
เจ้าหน้าที่พยายามประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแต่ว่ามีหนึ่งรายทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตในเวลาต่อมาและในจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
สองศพด้วยกันชื่อว่านายสมศักดิ์เตมีศักดิ์และนายรัฐคันถี่เท้า
ข้างรถค่ะพบม้าแข่งตายเป็นสองตัวบาดเจ็บสาหัสสองตัวบาดเจ็บเล็กน้อยสองตัว
สอบสามสอบถามนะคะทราบว่ารถคันนี้บรรทุกม้าหกตัวจากเชียงใหม่จะไปส่งที่สนามแข่งที่อุดรค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งโค้งแบบหักศอกเลยและรถเกิดอาการเบรกแตกบังคับไม่อยู่
พุ่งชนแท่งแบรีเออร์ก่อนแล้วก็ไหลไปอีกทีไปพลิกคว่ำ สรุปเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสาม
ศพบาดเจ็บสาหัสสามรายม้าแข่งตายสองตัวบาดเจ็บสาหัสสองตัวค่ะ